หนุ่มแจ๊สครับรักษาสัญญาโตโย่มาอีกแล้วฮะหลังจากที่มีท่าเต้นโตโย่นะครับ
ก็เรียกได้ว่าทุกเม็ดนะครับก๊อปปี้มาทุกเม็ดแล้วก็ได้ใจชาวโลกโซเชียล
ล่าสุดโตโย่นะครับผมถือไมค์โดดลงน้ำอีกแล้วฮะนะครับ
คลิปสั้นแต่แชร์กันสนั่นนะครับเพราะว่านะครับผมเนี่ย
เรียกได้ว่าคนรอดูทั้งบ้านทั้งเมืองหลังจากแจ๊สชวนชื่นนี่ฮะคุณผู้ชมครับ
โตโย่ก่อนโตโน่ก่อนนะฮะนี่ครับพร้อมกับโตโย่ครับเรียบร้อย
ดูครับเหมือนไม่เหมือนยังไงนี่เหมือนไม่เหมือนยังไงครับนี่ฮะ
โอ้โหดูครับทั้งท่าลง นะครับชูไมค์ นะฮะ
ตอนนี้รู้ตัวแล้วไม้เปียกน้ำยังไงครับพี่พี่พี่พี่อ้าว
ช่วยเอาไม้ไปหน่อยเหมือนทุกเม็ดเลยครับผม โตโย่ครับ โตโย
ตรงนี้นะสุดสุดทีเดียว แต่ตอนนี้พระโตโน่บวชแล้วนะคะ ใช่ครับ
คนก็ถามเหมือนกันว่าแล้วโตโย่ล่ะ บวชไหม อ่า โตโย่เขา บวชหลวงพี่แจ๊สนะฮะ ไม่โตโย่เขา แล้วเขาเคยบวชหลวงพี่แจ๊สไปแล้ว บวชจริงๆบวชปลอมๆกับบวชบวชจริงๆก็บวช ครับผม ทำไม
ทุกอย่างขนาดนั้นเลยเหรอคะ เอาก็เล่นเป็นพระจนหนังได้สักกี่ร้อย พจน์อานนท์ทำตอนนั้นเป็น ร้อยกว่าล้านนะหมอ หนังพี่พศป่ะ หลวงพี่แจ๊ส สี่จี ห้าจี อะไรรู้หลาย
เวอร์ชันอยู่นะ ใช่นะ เพราะอานนท์แบบได้เงินซื้อบ้านเลยอะ โอ้แม่ก็ว่าไปพี่พศ มีหลวงพี่แจ๊สสี่แล้วก็หลวงพี่แจ๊สห้านะ เพราะอานนท์วันเกิดเธอฉันไม่ได้ไปนะจะไปต่างจังหวัด นางจะ เอาเมื่อไหร่อะ
จัดงานเกิดพรุ่งนี้ นางกลับมาแล้วใช่ไหม ไม่พูดเลยโทรไปถามเขาก่อนเขาให้พูดหรือเปล่าเดี๋ยวเขาโกรธแม่อีกนะ ไม่ก็นางงอนฉันอีก
แหละว่าแต่วันนี้พูดแล้วติดธุระ อ๋อ
ชิงพูดก่อนเลย เออไหนว่าแม่นานไหนไม่จะออกต่าง โหแล้วบอกสนิทกัน

อย่างที่อีเสียมตบปาก
ไม่มาแอปอะไรต่างจังหวัดจังหวัดนานๆหน่อยแม่ไปไปที่ไหน

เดี๋ยวกลับมางานต่ออีกเชิญ
พี่พศไม่ไปแล้วนะชาวอุตส่าห์ชงให้แล้วเรียบร้อยแล้ว

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม